เรื่องหนึ่งที่หน่วยงานก็เข้าไปดูแลเหมือนกันนะครับ
หลังจากมีเสียงสะท้อนของผู้หญิงคนหนึ่ง

ไปซื้อเครื่องเส้นไหว้สารเจ้าพ่อเสือ
และปรากฏว่าคิดราคาออกมาแบบนี้คุณ

นี่ฮะเรื่องนี้ความสนใจอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากนะครับ

บอกว่าเธอกับแฟนชงทั้งคู่เลย
เธอปีวอกแฟนอปีฉลู
มันก็ไปชงกับปีขานถูกต้องไหม
ก็เลยตัดสินใจไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
เพื่อจะไปแก้ปีชง
ทีนี้เธอก็ไปที่ร้านป้าที่ร้านประจำเนี่ย
แล้วก็ให้คุณป้าจัดเซ็ตเครื่องเส้นไหว้ให้
ปรากฏนะฮะเธอก็ไปไหว้
และสุดท้ายคุณป้ามาเก็บ เก็บค่า เครื่องเส้นไหว้นะคุณ
บาทประกอบด้วยอะไรคุณในเมนูเมื่อกี้นะฮะ
เทียนหกร้อยเก้าสิบบาทชุดหมูไหว้เจ้าพ่อเสือ
ละสามร้อยเก้าสิบบาทรวมสองชุดเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับ
ชุดไหว้เทพเจ้าโชคลาภเป็นผลไม้แปดร้อยบาท
ไหว้เทพสี่องค์องค์ละสามร้อยบาทรวมเป็น๑๒๐๐บาท
ชุดกระดาษไหว้ขอพรแปดใบ หนึ่งพันสองร้อย บาท
องค์เสือทองบริเวณบริวารนะคุณอีกสี่ชุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท
วัตถุมงคลสี่ชุดหกร้อยบาทโอ้มายก็อดหกพันแปดร้อยสามสิบบาท
อันนี้ขอถามก่อนว่า หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทเนี่ยเป็นของแก้ชงสำหรับสองคนหรือคนเดียว
อ่านั่นสินะฮะสองคนคุณ

เพราะว่าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปให้คุณป้าคนนี้เขาจัดเซตให้เลย
และทีนี้ตอนทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคุณไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือ

เพราะเรื่องนี้โพสต์ในโลกโซเชียลและโด่งดังมากดราม่าจริงนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
พร้อมด้วยภูมิกับการสอนอสำราญราช
ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายของไหว้แก้ปีชง

ไปสอบถามร้านนี้บอกว่ามีการติดป้ายราคาสินค้าที่นำมาขายหรือเปล่า

ปรากฏว่าเจ้าของร้านซึ่งเป็นคุณป้ายอมรับ
บอกว่าป้าไม่ได้ติดป้ายแสดงสินค้า
แสดงราคาให้กับลูกค้าได้ดูก่อนซื้อ
และราคาขายที่ขายในป้ายเนี่ยนะฮะเป็นราคาของ ห้า ปีที่แล้ว ป้า ไม่ได้อัปเดตราคาเลย อันนี้ป้าก็ยอมรับ ค่ะ
ป้าบอกแบบนี้แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ปรับไป หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่าเรื่องกรณีไม่มีป้ายแสดงสินราคานะคุณนะ
แล้วก็จะมีการตรวจสอบว่าสินค้าภายในร้านแต่ละรายการ

ถ้าขายเกินราคามีโทษนะทั้งจำและปรับ
ปรับเป็นแสนเลยคุณแสนสี่นะค่าปรับนะครับ

ทีมข่าวของเราพูดคุยกับคุณป้าท่านนี้ด้วยนะฮะ

ป้าภัยเจ้าของร้านที่ตกเป็นข่าวนี่แหละครับ

เซ็ตเครื่องเส้นไหว้ตามแบบฉบับที่จัดให้ผู้หญิงคนนั้นกับแฟนเขาหน่อย

ภัยอยากเห็นเซ็ตเครื่องเส้นไหว้ที่ป้าจัดเนี่ยมีอะไรบ้าง

นี่จริงป้ามีชุดเล็กนะ สามสิบ บาท ชุดกลาง เก้าสิบ บาท ก็มีชุดใหญ่ สามร้อยเก้าสิบ บาทก็มี

ไม่ได้ขายแต่ป้าบอกว่าจริงชุดถูกก็มี
แต่ไอ้ชุดแพงหน่อยเนี่ยมาป้าจัดเป็นเซตให้
นี่เลยดูบนโต๊ะนี้ เซตนี้นะคุณนะ
ตอนที่หญิงสาวคนนั้นมาป้าก็จัดชุดใหญ่แบบนี้ให้เลย
ไหว้เทพเจ้าแบบเต็มรูปแบบเต็มเหนียวเลยนะคุณนะ
ครบทุกองค์นะฮะราคา หกพันแปดร้อยสามสิบ บาท

จริงมันจะเป็นสองโต๊ะเหมือนสองเซตนั่นแหละ

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนของป้าเหมือนกัน
จะนำไปแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ต้องบอกราคาลูกค้าก่อน
ไม่ได้ให้ลูกค้าไปไหว้แล้วค่อยมาเก็บตังค์ทีหลัง

เพราะนี่คุณผู้ชมคือคุณป้าบอกที่ไม่ได้แจ้งราคาก่อน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือลูกค้ามาเย็นแล้ว
อีกสิบห้านาทีสารเจ้าพ่อเสือจะปิดแล้ว

ไหนหนูตั้งใจมาแก้ปีชงหนูไปไหว้ก่อนป่ะไม่เป็นไร
เรื่องราคาเดี๋ยวว่ากันมาเดี๋ยวป้าจัดชุดให้นะครับ
ส่วนเธอบอกว่าพอตกเป็นข่าวนะไม่สบายใจ
เธอโอนเงินคืนให้ลูกค้าไปเลย หกพันแปดร้อยสาม
บาทเต็มจำนวนนะฮะ ของน้องเขาคือเป็นคอมโบเลยไหม
ก็ชุดกลางกลาง เขาไหว้สองคน ค่ะ ใช่ ชุดกลางราคาหกพันแปด ค่ะ สองคนนี้หกพันแปด กลาง
แต่ถ้าเกิดชุดใหญ่เนี่ยคือต้องราคาเท่าไหร่คะป้าต่อคน

หกร้อยเก้าสิบแต่มันรวมอย่างอื่นด้วย

พอสังคมมันมันตั้งคำถามกับป้าแบบนี้ ป้า
ก็คนซื้อเขาเต็มใจ
เขาบอกให้ป้าจัดป้าก็จัดสิคะ
ป้าเป็นแม่ค้าแม่ป้าก็ต้องขาย
แล้วเวลาคิดเงินมามีปัญหา

เวลาอยู่หน้าร้านอีกอย่างหนึ่ง
เวลาจะจ่ายเงินอีกอย่างหนึ่ง

เพราะว่าเขาไม่เต็มใจไหว้
หมดเลยค่ะสลิปก็ยังอยู่นะคะ

ทีนี้ร้านข้างป้าภัยก็คือป้าปูฮะ

แล้วก็ชุดไหว้ที่ขายด้วยเหมือนกันนะฮะ
คือป้าปูบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหา

เน้นขายชุดเล็กราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
แต่ช่วงนี้สินค้าต่างมันก็ปรับราคาขึ้นนะหนูเอ้ย
ส้มก็มีการปรับราคา
มันก็เลยต้องปรับชุดไหว้ขึ้นเหมือนกันนะครับ

พอมีลูกค้าโพสต์แบบนี้ทำให้แม่ค้าพ่อค้าตรงนี้
นี่ป้าปูให้สัมภาษณ์กับเราแบบน้ำตาคลอคลอเหมือนกันนะคุณ
นะ อืม

ป้าไทยเขา ก็โดนโจมตีอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แล้ว ทุกคนแม่ค้าตรงนี้เดือด

คนที่มาซื้อของไหว้ปีชงที่สารเจ้าพ่อเสือเหมือนกันนะฮะ
ต่างคนต่างก็บอกว่าเห็นข่าวจากทางทีวีจากโพสต์ก็ตกใจเหมือนกัน
ปกติมาไหว้บ่อยจะซื้อแค่ชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาควบคุมราคาให้เป็นธรรมนะครับ
ผมเข้าไปส่องเฟสของสารเจ้าพ่อเสือนะคุณ
เขาก็มีการขึ้นชุดเส้นไหว้มาเหมือนกัน
บอกว่าถ้าเข้ามาซื้อภายในศาลราคาร้อยหนึ่งเป็นชุดเล็กหน่อยนะครับ
แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ภายในศาลช่วยดูแล
แล้วก็เตือนบอกว่าใครจะมาไหว้สารเจ้าพ่อเสือนะ
ถ้ามาซื้อในศาลก็ราคาไม่แพงนัก
หรือถ้าซื้อร้านข้างนอกขอให้คุยราคากันก่อน
มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจด้วยของลูกค้ากับของแม่ค้าเขาด้วย
เอาว่าถ้าให้ป้องกันการเกิดปัญหาแบบนี้แม่ค้าติดราคาเอาไว้เลย
อันไหนราคาเท่าไหร่ชุดเล็กกี่บาท
ชุดเก่าเหมือนที่ป้าภัยบอกทีมข่าวเราเมื่อกี้นี้

จะได้เหมือนกับว่าสบายใจกันทั้งสองฝ่าย

คนซื้อก็จะได้เห็นด้วยจะได้ตัดปัญหาเรื่องนี้กันออกไป
เอาเป็นว่าเคลียร์แล้วเนาะป้าภัยแกโอนเงินคืนนะคะ